คุณผู้ชมคะร่างพระราชบัญญัติกสทชที่จะออกมาฉบับใหม่
ภายในปีนี้จะมีการปรับเปลี่ยนนำรายได้ส่วนหนึ่ง
เข้ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ
ส่วนอำนาจหน้าที่ของกสทชก็ยังคงอิสระเหมือนเดิมนะคะ
พลอากาศตรีธนพันธ์หร่ายเจริญ รองเลขาธิการ
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศธช.
เปิดเผยนะคะว่าพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่
และการกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง
วิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม
อยู่ในกระบวนการพิจารณาคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อย
สิ่งที่เพิ่มขึ้นและเปลี่ยนแปลงในกฎหมายฉบับใหม่
เช่นเงินรายได้จากเดิมที่นำส่งเป็นรายได้แผ่นดิน
แต่เพียงอย่างเดียวก็มีการเสนอเพิ่มนะคะ
ว่าต้องนำเข้ากองทุนคณะกรรมการการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ทั้งเงินที่ได้จากการประมูลคลื่นความถี่และค่าธรรมเนียมใบอนุญาตต่างๆค่ะ
ตามพรบใหม่ก็ได้มีการกำหนดนะครับให้ให้มีการ ซึ่ง ถูกกำหนดโดยพรบดีอี
นั่นก็คือให้มีการกำหนดให้หักนะครับจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ
นำไปเข้าในส่วนของกองทุนนะครับส่วนที่เหลือนั่นก็คือจะเป็น นำมาให้
กับสำนักงานกรชเพื่อใช้ในการบริหารจัดการ
รองเลขาธิการกสทชยืนยันนะคะว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับใหม่ที่ออกมา
ไม่ได้อยู่ภายใต้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี
กสทชยังทำหน้าที่บริหารจัดการคลื่นความถี่และเป็นองค์กรอิสระเหมือนเดิมค่ะ